จินตนาการไหมว่าวันหนึ่งไทยเรานั้นมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
คือตอนนี้จินตนาการได้เลยเพราะว่ามีการประชุมกันแล้วในอาเซียนนะคะ
ว่าจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลกปี
โดยห้าชาติจะร่วมมือกันในอาเซียน
มีชาติอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันหน่อยนะครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนครั้งที่ห้า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งก็มีวาระสำคัญที่สิบชาติอาเซียนพิจารณาร่วมกัน
นั่นคือการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบสี่ นะครับ
โดยที่ประชุมมีมติเสนอห้าประเทศร่วมกัน
ทำข้อมูลแล้วก็เทคนิคต่างเพื่อประกอบการเสนอตัวก็มี
ไทยมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามและอินโดนีเซียครับ
โดยมอบหมายให้ไทยนั้นเป็นแกนหลักนะ
ค่ะซึ่งต่อจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้รับ
จะนำผลจากการประชุมครั้งนี้นะคะ
ไปเสนอต่อให้กับคณะรัฐมนตรีของไทยให้ทราบต่อไป
แล้วก็ให้ความเห็นชอบตามขั้นตอนด้วยนะคะ
ทางนี้เองที่ประชุมก็ยังเห็นชอบให้มีการตั้งคณะทำงานร่วมกัน
เพื่อเตรียมการพร้อมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพของห้าประเทศ
โดยกำหนดให้มีการประชุมครั้งแรกที่มาเลเซียค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
หลายชาติก็มองไปในทิศทางเดียวกันในการที่จะมาร่วมกัน
กับห้าชาติของอาเซียนที่จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
แต่ก็ยังมีชาติอื่นที่เขาเสนอตัวนะ

ก็ชาติที่ขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพัน
นอกเหนือจากห้าชาติอาเซียนนะที่จะรวมตัวกันก็มี
จีนอียิปต์ซิมบับเว่ไนเจรีย
รวมไปถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด
จะขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
คล้ายกับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่ทำกันในปี สองพัน
คือถ้าดูในชาติของทวีปเอเชีย
ที่เคยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกก็อย่างที่บอก
ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่เขาเคยเป็นเจ้าภาพร่วมกันในปี
แล้วก็ที่กำลังจะเป็นเจ้าภาพล่าสุดก็คือในปี